พบกับอาจารย์พอภาคินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แสดง สวัสดีค่ะ พบกับหมอไก่พอพาทินีแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะ มาแล้วค่ะ หมอไก่ สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่ดวงเนี่ยจะปังมากในช่วงเดือนธันวาคม
เดือนสุดท้ายของปี ครับ มีอะไรบ้างคะ
เริ่มกันที่อันดับที่สามก่อนเลยนะคะอันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนะคะ
ชาวราศีเมทุนเขาเรียกว่ามีเกณฑ์งานเข้า
มีงานเข้า ดีหรือไม่ดียังไงคะ งานเข้าก็ดีสิครับ
มีเกณฑ์งานเข้ามากนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำงานอยู่ในองค์กรอาจจะต้องอวมๆนิดนึง อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากเหลือเกินนะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบโอ้โหเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคือจะดีมากนะ
เพราะว่าพอมีงานเข้ามากเงินก็มากตามไปด้วย
ถ้าสมมุติว่างานมากแล้วเงินน้อยเราอย่าทำเลยดีกว่า
แต่ว่าชาวราศีเมทุนอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
เพราะว่าต้องทำงานเองทุกอย่างนะคะ
มีลูกน้องมีบริวารก็หวังพึ่งไม่ได้ทั้งหมด

จะมีเคล็ดลับการเสริมดวงยังไงให้เขาไหมคะ อ่า
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส
เช่นแบบว่าการบริจาคพวกทุนการศึกษาก็ได้
ค่าเทอมค่าอาหารค่ารถค่าบ้านค่าคอนโด แบบนี้ไหมฮะ เดี๋ยวคุณราศีเมถุนนะคะ มากเลยค่ะ

หรือเปล่า เด็กด้อยโอกาส ทางการศึกษาทำไมคุณ คุณเหมือนเกิดราศีเมถุนอ๋อ

ค่าไฟบ้างค่ากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า

ก็คือเคล็ดลับก็คือการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส
ใช่ไหมคะตามสถานเลี้ยงเด็กกำพา

อาจจะแบบว่าเป็นบริจาคเป็นเวลาก็ได้
เช่นเราอาจจะแบบไปเป็นครูจิตอาสา

ดอยอย่างนี้เขาก็มีรับนะรับสอนกันนะคะ
นี่ก็คือสำหรับราศีที่ดวงดีเปรี้ยงปัง

อันดับที่สองเนี่ยก็คือชาวราศีพิจิกษ์
ชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ลืมตาอ้าปากได้
ลืมตาอ้า คือก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ช่วงช่วงที่ผ่านมาอ้า ปากไม่ค่อยขึ้น ค่ะ ครับ
เพราะว่าแบบอุปสรรคมันมากมายเหลือเกิน

บางคนก็ อาจจะไม่สบายบางคน ก็แบบงานมีปัญหา ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้อุปสรรคมันก็เริ่มแบบคลี่คลาย

แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไป
เป็นตามสเต็ปไม่ใช่แบบว่าวันนี้แบบว่ามีปัญหาพรุ่งนี้ดีเลย

แต่ว่าดวงดีแล้วเราก็ต้องเสริมดวงให้ดีขึ้นไปอีก

ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ
การสร้างศาสนสถาน

สร้างวิหารสร้างโบสถ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
หรือว่าบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดิน
ใช่ไหมคะ ให้วัดก็ได้นะคะ

เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกหนึ่งราศี

อันดับหนึ่งนี่ก็คือชาวราศรีมีน

ชาวราศรีมีนเรียกว่าความสำเร็จเป็นของคุณเลย

ถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรในช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหทำเถอะ

อยากจะเสนองานสมัครงานอยากจะทำอะไรก็คือทำ

แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ดีกว่านี้
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
เสริมดวงเสริมโชคชะตากันไป
เช่นแบบว่าการบริจาคพวกหลอดไฟก็ได้
การถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดก็ได้
หรือว่าจะเป็นการแบบว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทางปัญญา อ่า ใช่ อ่าน หนังสือสวดมนต์อะไรก็ได้ อ่าจริงๆเนี่ยควรจะไปในวันอาทิตย์นะเพราะวันอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องของปัญญาแสง สว่างทางปัญญาได้ก็คือหนังสือ บริจาค หนังสือ เรื่องการศึกษา ไปได้ทุกวันเลยไหมคะ ครับค่ะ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
ค่ะ คราวนี้มาดูดวงกันหน่อย คุณผู้ชมส่งไลน์กันเข้ามาตั้งแต่ต้นรายการ
เราคัดเลือกสามท่านผู้โชคดีที่ดวงดีจะได้ดูดวงนะคะ
มาดูท่านแรกกันเลยผู้โชคดีนั้นก็คือ
อ่าคุณ เจมส์ นะคะ นี่นะฮะนี่ ค่ะ
มาดูในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน

คุณเจมส์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้ลาบนะ
มีโอกาสได้ลาบจากงานใหม่ โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ ค่ะ
ว่าตอนนี้คุณเจมส์อาจจะแบบวางแผนว่า
เฮ้ยฉันจะแบบว่าจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่คุณเจมส์ค่ะคือดวงของคุณเนี่ยจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
อ้าวยังไงดีคะ

ก็คือพอได้ปุ๊บเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา
ก็คือมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา
แนะนำแบบว่าเอาเงินไปเก็บในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด

หรือว่าอาจจะแบบไปฝากไว้กับคนที่ไว้ใจได้
ฝากธนาคารก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

คนที่ไว้ใจอุ้ยอันนี้ฝากไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้นะคะ ค่ะฝากธนบัตรเป็นพันเขาเรียกอะไรนะคะ ซื้อทองซื้อที่อะไรแบบนี้ได้หมด โงเ่เฮงนี้เชื่อไม่ได้ เป็นพันธบัตร ใช่ที่

เงินสด นั่นคือวิธีการนะคุณเจนลองไปพิเคราะห์พิจารณาดูแล้วกันเนาะ

คุณเอ็มเกิดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า
คุณเอ็มถามมาเรื่องงานเงินสุขภาพ

อย่างแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของงานนะคะ
งานเนี่ยของคุณเอ็มเนี่ยจะแบบว่ามีอุปสรรคบ้าง

คือหนทางไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ
ส่วนมากปัญหาเนี่ยจะเกิดจากคน
ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงาน

คือโดยมากคือเนื้องานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรนะ
แต่คนเนี่ยจะทำให้แบบคุณเอ็มเนี่ยโอ้โหบางทีมันขัดใจ

ไม่ได้เอาไปซื้อกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างนี้นะ
ก็คือหมายถึงว่าไปซื้อเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่

ใช่ค่ะ สุขภาพค่ะ
สุขภาพเนี่ยคุณเอ็มอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกความดันสายตาหัวใจสักนิดนึง

ออกกำลังกายเยอะๆนะคุณเอ็มนะทิ้งท้าย กันตรงนี้เอาอีกหนึ่งท่านหนึ่ง ค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณจีรนันท์ค่ะ เกิดวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถามมาเรื่องของการงานโชคลาภแล้วก็เรื่องเคราะห์ ด้วยเรื่อง เคราะห์เหรอฮะ อ่าว่ากันไปเลยฮะ เรื่อง งานนะครับ อืม อ่าเอาเรื่องงานก่อน นะ เรื่องงานเนี่ยของคุณจีรนันท์นะคะก็คือสามารถดำเนินไป ค่ะ

งานมันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นะแต่ว่าถ้าสมมติจะถามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่เลย โอ้โหยังยังยังยังไม่มานะก็ คือทำได้เรื่อยๆแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงยังยังไม่เกิด นะคะ ใช อืม ค่ะ อืม อ๋อ เรื่องงานยังเนิบ ๆ ไปเรื่อย ๆ รอหน่อย รอหน่อยแล้วกัน ถ้าจะ ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรื่อย ๆ อ่ ยู่ ค่ะ

โชคลาภก็คือลาบก้อนใหญ่ยังไม่ได้เข้ามา

ก็คือจะเป็นลาบจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่
อาจจะแบบได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่อะไรอย่างนี้
ก็คือถึงจะได้เงิน
แต่ว่าลาบจากการเสี่ยงดวงหรือลงทุนระยะสั้นเนี่ยคือยังไม่เกิด

เรื่องของเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกเอาเปรียบ

เช่นแบบว่าแบบในเรื่องของให้คนอื่นยืมเงิน
หรือว่าไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับคนอื่นเนี่ย
มีโอกาสที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบได้ เอา

อันนี้ก็ต้องระวังพิจารณากันให้ดีนะ

และที่สำคัญได้รับของที่ระลึกนั่นก็คือ

ถ้าสมมุติว่าท่านบูชาพระภัยรีพินาศเนี่ย
ก็หมายความว่าให้อุปสรรคปัญหา
คนที่คิดร้ายเนี่ยเขาแบบสลายหายตัวไป
อุปสรรคที่มีมันก็คลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะก็ยินดีด้วยกับผู้โชคดีสามท่านในวันนี้นะคะ